อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวต้องรอฟังทางโรงพยาบาลเขาเขาชี้แจงหรือว่าตรวจสอบกันนะ

แล้วทำไมคุณหมอท่านแรกถ้าเกิดรู้แต่แรกอยู่แล้วว่ามันมีอันนี้อยู่ที่คุณป้า

ประเด็นที่ผมสนใจก็คือมันเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่สามารถอยู่ในร่างของคนได้จริงไหม
หรือติดตามอาการในหกเดือนทุกๆหกเดือนว่ามีปฏิกิริยาไหม
พอมีปุ๊บทางโรงพยาบาลนี้ก็ผ่าออกเลย
หรือถ้าเกิดศักยภาพในการผ่าไม่มีก็ส่งต่อได้เพราะมีระบบส่งต่ออยู่
ก็เหมือนที่โรงพยาบาลค่ายที่เขาส่งคุณป้าไปที่พระมงกุฎเกล้า

คือผมผมถามไปยังยังผู้ที่เขาเชี่ยวชาญทำงานในวงการแพทย์
เขาก็ยืนยันว่านี่คือส่วนหนึ่งของดอกสว่าน

ที่เขาใช้เป็นเครื่องไม้เครื่องมือเวลาเขาผ่าตัดกระดูกให้กับคนไข้
ครับเขาใช้เป็นตัวเจาะเข้าไปเสร็จแล้วก็ดึงออกมาแล้วก็เอาตัวสกรู

อันนี้แหละครับคือสิ่งที่เรามาที่กระทรวงสาธารณสุข
เพราะเราต้องการให้ทางท่านรัฐมนตรีช่วย
สาธิตเนี่ยช่วยตรวจสอบเรื่องนี้หน่อย
เพราะเรามองเรื่องของมาตรฐานในการรักษาของคนไข้เนี่ย
จะใช้สิทธิ์อะไรก็ตามเนี่ยมันจะต้องดี

แต่ประเด็นหลักเลยเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นคดี

เขาไม่ได้ฟ้องคุณหมออยู่แล้วเขาฟ้องตัวโรงพยาบาล

ยังครับต้องรอคำอธิบายคำชี้แจงก่อนว่า
วัตถุตัวนี้มันเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มันอยู่ในร่างของคนได้ไหม
อืมที่สำคัญก็คือเหมือนที่ทนายรณรงค์บอกผมพยายามดูเนี่ย
แต่ว่าอยู่ในถุงก็ดีแล้วนะครับเพราะว่ามันเคยอยู่ในในร่างกายคุณป้านะ

มันมีสนิมนะฮะ มันเกิดขึ้น
ในเข่าในเข่าของเขาเนี่ยแหละในขาเขาเนี่ยแหละ
ถ้ามันเกิดก่อนนั่นหมายความว่า
ใช้วัสดุที่เป็นสนิมไปผ่าตัดให้คนไข้ก็

ร่างกายก็เลยนอกจากเจ็บปวดทุกข์ทรมาน
น้ำหลงน้ำเหลืองต่อมน้ำเหลืองผื่นคันอะไรเต็มไปหมด

ใช่ครับก็ทุกวันนี้ยังไม่ออกมาชี้แจงเลย
และเดิมเนี่ยนัดจะมาเจอกันตอนเช้าที่กระทรวงสาธารณสุข
ทางผู้ใหญ่ในกระทรวงก็สั่งเบรกทางคุณหมอไว้

ทำทำให้ให้คุณป้าตอนรถล้มอะ
ทีแรกบอกจะมาหาที่กระทรวงสาธารณสุขตอนเช้า

แต่ว่าผู้ใหญ่ในกระทรวงผู้บริหาร

เพราะว่าคนไทยไปใช้บริการ

เขามีสว่านคาอยู่หรือเปล่า

มันค้างอยู่ได้มันก็อยู่กับตัวป้าไปนู่นแหละจนตาย
ตายก็เผาไปพร้อมกันใช่ไหมเขาบอกงี้เหรอ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกด ใช่ค่ะ ใช่ครับ
ไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ